เราพูดถึงเกมนัดแรกของทีมไทยที่จะเปิดบ้านต้อนรับเวียดนามในศึกบอลโลกรอบคัดเลือก
โซนเอเชียที่มีการจับสลากไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เตรียมทีมก็คงต้องเข้มข้นเพราะว่าเราจะเปิดตัวอากิระนิชิโนโค้ชคนใหม่ชาวญี่ปุ่นในวันนี้
ส่วนสนามแข่งขันนะครับก็คงจะเคาะวันนี้แหละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เตะในกรุงเทพแต่จะเป็นที่ไหนระหว่างราชมังคลากีฬาสถานกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ
อันนี้คือผมคาดการณ์เอาเองก่อนแต่ว่าในเนื้อข่าวมันก็เปิดทางให้มีโอกาสเป็นแบบนั้นนะครับ
เพราะว่านายกรวีปริศนานันทกุลเลขาธิการสมาคมก็บอกถึงความคืบหน้าสนามที่จะใช้ในเกมแรกที่เจอกับเวียดนามวันที่ห้ากันยายนตอนแรกเนี่ยจะไปใช้สงขลาที่สนามตินสุรนนท์ตามตามกระแสข่าว
แต่สุดท้ายเนี่ยสนามตินสุรานนท์ก็มีปัญหาเรื่องของไฟส่องสว่างเหมือนกันที่ยังไม่ได้เกณฑ์ตามมาตรฐานก็คงจะมีการปรับกันอยู่นะครับ
วันนี้ก็คงจะพูดคุยกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
ว่าสุดท้ายจะสามารถจัดการแข่งขันเกมแรกได้หรือไม่
ก็คือสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
เพราะว่าเป็นสนามที่ใกล้กรุงเทพมหานคร
แล้วก็ผ่านมาตรฐานในการจัดการแข่งขัน
จุแฟนบอลได้เป็นจำนวนมากพอสมควร
ซึ่งสมาคมเนี่ยก็เล็งสนามที่ใกล้กับ
กรุงเทพนะครับเนื่องจากว่าทีมไทย
นัดที่สองเนี่ยจะต้องไปเล่นเกมเยือนนะครับ
ซึ่งห่างจากเกมแรกเนี่ยเพียงแค่ห้าวัน
เตะเกมแรกวันที่ห้านัดที่สองเตะวันที่สิบ
แล้วก็วันที่สองเนี่ยนะครับนัดที่สองเนี่ย
เยืออินโดนีเซียซึ่งยังไม่รู้ว่าอินโดใช้สนามไหนด้วย
ก็ต้องคำนวณเรื่องการเดินทางนั้นเนี่ยเตะในกรุงเทพ
หรือว่าใกล้กรุงเทพปลอดภัยกว่าใกล้สนามบินนะครับ
กับการเดินทางไปเล่นนัดที่สองนะครับ
ซึ่งก็จะส่งผลเหมือนกันต่อการ
เปิดสนามในเกมแรกว่าเราจะเล่นในกรุงเทพที่สนามไหนนะครับ

ทีมชาติไทยจะลงเล่นในรอบคัดเลือกรอบสอง
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองจะถ่ายทอดสดทุกนัดให้ติดตามกันนะครับ
ตั้งแต่นัดแรกวันที่ห้ากันยายนนี้
ที่จะเจอกับเวียดนามไปจนถึงเกมนัดสุดท้าย
ที่จะพบกับมาเลเซียในวันที่เก้ามิถุนายนปีหน้า
ก็จะมีรอยต่อนะครับช่วงหนึ่งก็จะหายไปพักหนึ่ง
แล้วก็จะกลับมาเตะกันอยู่เรื่อยก็ติดตาม
สารทางหน้าจอไทยรัฐได้ตลอดเลยครับ